รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ลงซ้อมก่อนดวลเวียดนามวันนี้ หนึ่งทุ่ม
ก็ซ้อมได้ค่อนข้างดีและสตาฟยังไปดูฟอร์มเวียดนามที่พบกับสิงคโปร์
ทำให้ทีมเนี่ยเห็นวิธีการเล่นที่ชัดเจนแล้วก็มั่นใจว่าจะเอาชนะได้
รวมถึงการป้องกันเกมโต้กลับของทางเวียดนามด้วยครับ
เงื่อนไขในการเข้ารอบนะครับถ้าเกิดไทยชนะก็เข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่ม ซี ทันที
หากเสมอนะครับเวียดนามจะเป็นแชมป์กลุ่มเนื่องจากว่าประตูได้เสียดีกว่า
ส่วนไทยจะเข้ารอบในฐานะอันดับสองที่ดีสุดแน่นอนด้วยการมีสี่แต้ม
กรณีไทยแพ้นะครับก็แพ้ขอให้แพ้เนี่ยสมมุตินะครับถ้าจะแพ้จริง
แพ้ผลต่างไม่เกินสองลูกเราจะเข้ารอบแน่นอนนะครับ
ถือว่าเขาจะแย่กว่าเรานะครับในกรณีถ้าเราแพ้ไม่เกินสองลูกนะครับ
ส่วนถ้าเกิดแพ้เกินสามลูกก็ตกรอบนะครับตรงนี้ส่วนสถิติของทีมไทย
ไทยชนะ สามหนึ่ง สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซีเกมเจอกันรอบแบ่งกลุ่มเหมือนกัน
นัดสุดท้ายไทยชนะสามศูนย์ปีสองพันสิบเก้าซีเกมรอบแบ่งกลุ่ม
นัดสุดท้ายเสมอ สองสอง แล้วก็ สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นชิงแชมป์เอเชียนะครับ
ตอนนั้นกามาทำนะครับไทยก็แพ้ไปศูนย์ประตูต่อสี่ครับ